มาดูอีกหนึ่งเหตุการณ์นะคุณผู้ชมสำหรับคนที่มีลูกหรืออยากมีลูกแล้วยังไม่มีเนี่ย
ก็ต้องรู้สึกสะเทือนใจกับข่าวนี้อยู่ดีมีคนคนหนึ่งเนี่ย
เอาเด็กทารกวัยสองเดือนเศษไปฝากไว้กับอีกคนนึง
ซึ่งรู้จักกันในสถานบันเทิงนะฮะแต่ว่าคนที่เอาไปฝากไม่ใช่พ่อแม่นะ
เป็นแค่ญาติของเด็กทารกแล้วบอกว่าฝากแป๊บเดียวเดี๋ยวกลับมาเอา
ผ่านไปเป็นวันวันยังไม่กลับมาเอาเขาก็มีการโพสต์ตามหาพ่อแม่หาญาติผ่านทางเฟซบุ๊ก
ก็ไม่มีใครมาเอาเด็กคนนี้ไปสุดท้ายต้องอุ้มเด็กไปหาตำรวจช่วยหน่อยเถ
คนเอามาฝากไว้เขาไม่ยอมมาเอาเด็กคนนี้กลับไปครับนะฮะเป็นพลเมืองดีอุ้มเด็กทารกเพศชายอายุสองเดือนเศษไปที่โรงพักเมืองอุตรดิตถ์ครับไปปรึกษา แล้วก็ขอให้ประสานติดตามผู้ปกครองที่แท้จริงของเด็กชาย
คนนี้มารับไปทีเถอะครับ พลเมืองดีเขาบอกว่ามีคนรู้จักที่เขาเนี่ยไปเจอที่สถานบันเทิง
แต่คนนั้นเนี่ยไม่ใช่พ่อแม่แท้ของเด็กเอาเด็กคนนี้ไปฝากเอาไว้อ้างว่า
ฝากหน่อยหลานเราเดี๋ยวมาเอาขอฝากไว้ไม่นาน
ไปหนึ่งวันก็ไม่สามารถติดต่อได้อีกเลยแล้วก็ไม่ไปรับเด็กคืนด้วย
พยายามประกาศตามหาผ่านทางเฟซบุ๊คช่องทางนั้นช่องทางนี้ก็
ติดต่อไม่ได้ไม่มีใครติดต่อกลับมา จากการตรวจสอบเนี่ยพบเอกสารติดตามตัวของเด็ก
เป็นสมุดบันทึกประวัติวันคลอดเวลาคลอดชื่อเด็กชื่อพ่อแม่ชัดเจน
มีขวดนมมีเสื้อผ้ามีผ้าอ้อมผ้าปูที่นอนให้ครบถ้วนทั้งหมดเลย
เบื้องต้นตำรวจก็ส่งตัวเด็กแล้วนะครับไปตรวจสุขภาพที่โรงพยาบาล จากนั้นทาง
บ้านพักเด็กและครอบครัวก็จะรับไปดูแลนะครับส่วนแม่ของเด็กที่ถูกระบุชื่อ
บัตรของโรงพยาบาลพบว่าเป็นคนบ้านตึกจังหวัดสุโขทัย
ขณะเดียวกันก็ตรวจสอบหมายเลขโทรศัพท์ตามที่ให้ไว้กับโรงพยาบาลแล้วก็ไม่สามารถติดต่อได้
ใครรู้จักก็ช่วยประสานงานพ่อแม่เขาหรือว่าญาติเขามารับน้องกลับไปทีเถอะครับ